ส่วนที่เชียงใหม่ครับเราก็ลุ้นกันมาหลายวัน
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนตามหาลูกชาย

ล่าสุดเนี่ยแม่ลูกเขาได้เจอกันแล้วนะครับ

ลุยฝนใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดกันฝนแบบนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์วนหาลูกชายครับลูกชายอายุสามสิบเก้าแต่ว่าป่วยทางสมอง
ตั้งแต่เล็กเห็นบอกว่าตอนเด็กเนี่ยโดนฟ้าผ่าลงมาพอดี
ลูกก็ไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่ตอนนั้น
หายไปจากบ้านที่ลำพูนตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมนะครับ
ปรากฏว่ามีคนเห็นลูกไปเดินอยู่บริเวณถนนเรียบคันคลอง
สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีในจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่โซเชียลมีเดีย
ตำรวจเนี่ยช่วยกันประสานแจ้งเบาะแสอะไรต่างมีคนไปเห็นครับ
แล้วก็แจ้งข้อมูลมา หลังจากนั้นคุณแม่เนี่ยขี่รถเลย
จากลำพูนไปที่เชียงใหม่ไปที่สภช้างเผือกไปเจอลูกชายครับ
ล่าสุดช่วงสายที่ผ่านมาแม่ลูกได้พบหน้ากันแล้วนะครับ
ดูบรรยากาศที่โรงพักกันหน่อยนี่ครับแม่บอกว่าโอ้ดีใจมาก
ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยเหลือทำให้แม่ได้เจอหน้าลูกอีกครั้ง
ในขณะที่ลูกชายเนี่ยพยายามที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แต่อาจจะจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างโดยสรุปเขาบอก
เขาอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ก็เลยเดินออกมาอ้าวแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอ
หิวข้าวต้องนอนตากฝนตากแดดส่วนแม่เองวันนั้นที่เกิดเรื่อง
แม่ออกไปทำงานข้างนอกไม่คิดว่ากลับมาแล้วลูกจะหายออกไปจากบ้าน
แม่ก็ปลอบใจลูกปลุกขวัญลูกนะครับแล้วก็กอดกัน
ดูบรรยากาศตรงนั้นหน่อยแล้วฟังความรู้สึกของแม่ฮะ ที่นี่แม่ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆคนทุกๆท่านที่ช่วยเหลือแม่เนาะ แม่บอกโหจะตอบบุญคุณจะใดก็ขอฟ้าเบื้องบนจงโปรดเมตตาทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขก็อัน วันนี้ แม่ดีใจ
แม่ดีใจมากยิ้มของแม่แล้วแม่เอาอาหารมาจากบ้านด้วยจากลำพูนนะ
เพราะคงรู้ว่าลูกคงไม่ได้กินอิ่มทุกวันทุกมื้อที่หายไป
หายไปวันที่หนึ่งเจอวันนี้วันที่ห้า
ยินดีด้วยครับคุณแม่ได้ลูกกลับคืนมาแล้วนะครับ ค่ะ ปลอดภัยนะคะ